แล้วก็จี้ชนบุรีเหลือสองคะแนนเหมือนเดิมครับ ฟุตซอลนะครับ
อันดับสิบสาม ก็ท่าเรือชนะ สี่สอง นะครับ ได้ประตูจาก บรรหารขันติชัยกระจรการ
ท่าเรือก็ไล่จี้นะครับทางชนบุรีเหลือสองแต้มมียี่สิบห้าคะแนนแต่ว่าแข่งมากกว่าหนึ่งนัด
ต่อเจ็ด ห้องเย็นท่าข้ามชนะมภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปสี่ต่อ
แล้วก็มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ เอาชนะราชนาวีไปหนึ่ง
แล้วก็มีบ่ายสามนะครับถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐ